ล่าสุดครับก็มีการจัดงานแสดงโชว์ถ้วยชนะเลิศนะครับ
ในการแข่งขันบอลโลก ก็มีวัตถุประสงค์นะครับ
ในการประชาสัมพันธ์การแข่งขันบอลโลกในเดือนมิถุนายนนี้รวมทั้งเปิดโอกาสให้กับแฟนบอลชาวไทยได้รับชมแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกับถ้วยรางวัลด้วยครับนี่คือถ้วยสำหรับการแข่งขันในปีนี้นะครับ ช่วงเดือน มิถุนายนซึ่งไทยนั้นก็ไปร่วมในการโม่แข่งด้วยยินดีด้วยนะคะ
สองสมัยติดต่อกันแล้วครับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
จัดการทีมบอลหญิงนะครับก็บอกว่าไทยอยู่ในสายที่แข็งแกร่ง
เกมแรกเจอกับสหรัฐอเมริกาครับที่เป็นอดีตแชมป์โลกทีมล่าสุด
และก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเกมที่สองเจอกับสวีเดนครับ
ที่เป็นอดีตแชมป์โลกนะครับส่วนแมชสุดท้ายจะเจอกับชิลี
แต่เป้าหมายก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือการผ่านรอบแรกไปให้ได้
หลังจากนี้ครับก็จะให้ทีมโค้ชได้มีการติวเข้ม
ในช่วงโค้งสุดท้ายและมั่นใจว่าทีมจะมีความพร้อมเต็มที่ครับ
ถามว่าเรามุ่งมั่นอยากได้แต้มไหมก็เหมือนคราวที่แล้วนะคะว่าเราอยากได้แต้ม
ถามว่าจะทำได้ไหม ก็ยาก แต่ก็ ทุกอย่างเนี่ย
รวมทั้งกับความตั้งใจจริง

จ่ายค่าตอบแทนให้กับนักเตะนะครับสมาคมขีดเส้นตายให้สโมสรเนี่ย
ดำเนินการจ่ายค่าตอบแทนในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าล่าสุดสโมสรก็ยังไม่สามารถดำเนินการในเรื่องนี้ได้ครับ
สมาคมก็เลยออกหนังสือประกาศ
ในเกมหลังจากนี้ไปได้จนกว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นในเรื่องของการจ่าย

ซึ่งสโมสรถ้าไม่เร่งดำเนินการสมาคมจะพิจารณา
เพิกถอนสมาชิกภาพของทีมสีหมอกออกต่อไปนะครับ
ส่วนโปรแกรมไทยลีกนะครับวันนี้เตะกันสามคู่ครับ
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนครราชศรีมาเจอกับแบงคอกยูไนเต็ด
โมงเย็นสุโขทัยเจอกับการท่าเรือครับ
แล้วก็หนึ่งทุ่มเนี่ยมีบุรีรามยูเนเต็ดเจอกับสมุทรประการซิตี้
ฟุตซอลไทยลีกเปิดฉากนัดแรกวันนี้แล้วนะครับมีสามคู่
โมงครึ่งครับห้องเย็นท่าข้ามเจอกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็อีกสองคู่นะครับหกโมงครึ่ง
ศรีสะเกดเจอกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ปีนี้อาจจะถ่ายทอดไม่ทุกคู่แต่ว่าคู่ที่ถ่ายทอดก็เป็นคู่ที่โฟกัสไปที่การแข่งขันที่น่าสนใจแล้วก็เกมสุดมันให้ดูเหมือนเช่นเคยครับ